มาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมเรามาแบบยกแพ็คเหมามาเลยนะคะสำหรับความหล่อค่ะ
เขามายกเซตคุณบอกเลยว่าพูดชื่อสั้นๆแล้วกัน อ้ำบอสเต๋อ ค่ะคุณ เอ้ยขออีกรอบ
อ้ำบอสเตอร์ ไม่ใช่บอยแบนด์หน้าใหม่นะคุณเอาบอกว่าคึกคักมากเลยทั้งสตูดิโอไทยรัฐทีวีนะ เออดี
สามหนุ่มหล่อเดินทางมาโปรโมทผลงานไล่มาเลยอะอ้ำธันวานักร้องหนุ่มหน้าใหม่จากค่ายโมโนมิวสิกค่ะ
ดีกรีเขาไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะเป็นเจ้าของแฮชแท็กนักบินหล่อบอกต่อด้วยนะคะ
ส่วนทางด้านนักแสดงหนุ่มบอสชนกันค่ะมาพร้อมกับแมงมุมตัวเป็น
ส่วนนุ่มอารมณ์ดีอีกหนึ่งคนคือเต๋อรัฐนันค่ะก็สปีริตแรงแรงนะคะมาชวนแฟนๆค่ะ
มาถึงไทยรัฐทีวีแบบนี้ก็เลยมาแบบเขามีอาการเจ็บหลังมาด้วยนะ
ก็ต้องใช้ไม้ค้ำช่วยพยุงเดินนะฮะก็แต่ก็ยังมาต้องทำงานนะ
ป่วยแต่ไม่เป็นไร มาป่วยแต่ก็เต็มที่เอาไปอัปเดตอาการเขาหน่อยค่ะ
คุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นกล้ามเนื้อหรือเอ็นเนี่ยนะครับ
จริงขอหมอจะขอยาแบบโดสที่เคยฉีดที่เป็นเข้ากล้ามเนื้อ
แต่วันนี้เป็นเป็นยาที่หมอบอกว่ายาใหม่แล้วเข้าเส้นน่าจะออกอาการออกฤทธิ์ได้ดีกว่า
แต่ก็ยังปวดอยู่ อาจจะต้องกลับไปทำกายภาพบำบัดด้วย อุ้ยให้ใจนายไปเลยอะค่ะป่วยแต่ก็ มาเนาะ อืม ใช่คุณกระเพกกระเพกแต่ก็มาโอ้ยน่าเอ็นดูนะคะก็อย่าลืมนะคะ